เดี๋ยวนี้มันไม่มีจำกัดเพศแล้วจริงนะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะ
เขาเรียกแฟชั่นอันนี้ว่าเป็นยูนิเซ็กกันละกัน
ผู้ชายเอาเสื้อผ้าของผู้หญิงมาใส่ผู้หญิงเอาเสื้อผ้าของผู้ชายมาใส่ก็ได้เหมือนกันค่ะ
คนในบันเทิงก็มีนะคะคนในวงการบันเทิงก็มี
คนแรกดีกว่าคนนี้บอกเลยว่าออริจินัลตัวแม่เลยค่ะ
ศูนย์ค่ะพี่ดังพันกรชื่นชอบมากกับการแต่งตัวค่ะ
แล้วก็โตมากับแฟชั่นแบบสุดนะคะเรียกว่าโอ้โหบอกเลยเสื้อผ้าหน้าผลเนี่ยนะ
เทรนด์มาเลยตั้งแต่ออกอัลบั้มยุคแรก
ทองฉันก็ไม่รับก็ไม่รับโอ้โห สุด ตอนนั้นกรี๊ดมาก
สุดคุณผู้ชมค่ะกรี๊ดสุดเสียงค่ะ
จนจวบปัจจุบันค่ะผ่านยุคผ่านสมัยมาเกือบยี่สิบปี
ดังค่ะก็ยังยืนหนึ่งเรื่องการแต่งตัวแบบไร้ขีดจำกัดนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นนักร้องชายคนแรกเลยนะ
ที่กล้าแหกกฎออกมาใส่กระโปรงออกงานคุณผู้ชม
พี่ดังนะเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าจะแต่งตัวยังไงก็ตาม

นี่คุณผู้ชมดูกระโปรงซะก่อนมั่นใจและขาสวยใส่เลยค่ะ
มีทำลงทำเล็บด้วยอะดีอะ

มันมาจากอินเนอร์ข้างในถ้าเรามั่นใจ
เราใส่อะไรออกมาก็ดูดี พี่พลอยถูกต้องนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งหากรู้สึกมั่นใจและที่สำคัญมีกาลเทศะ
ไปไหนมาไหนเนี่ยให้เกียรติสถานที่เท่านั้นก็เหมือนให้เกียรติตัวเองแล้วคุณผู้ชม
มาดูกันต่อค่ะที่หนุ่มพีพีค่ะสร้างความฮือฮาด้วยการแต่งตัวแนวยูนิเซ็กนะ
นำเสื้อตัวจิ๋วค่ะมาสวมใส่ให้ดูแบบโก้เก๋
พี่พีเปิดใจว่าตนนั้นเนี่ยแค่ใส่เสื้อผ้าในไซส์ของตัวเอง
สไตล์ที่ชอบไม่ได้มองว่าใส่ของผู้หญิงหรือผู้ชาย
ต้องเท้าความก่อนน้องเป็นคนตัวเล็กเป็นคนเอวบางเลยแหละ
ก็เลยเอ๊ะหยิบเสื้อผู้หญิงมาใส่สักนิดนึงก็แล้วกัน

เพราะว่าโลกเนี่ยมันมีเสรีมาก

ให้ฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่า
ดีนะดีด้วยฉันร้องเพลงเขาไม่ผิดด้วยตัวนี้
คุณผู้ชมอีกหนึ่งคนแล้วกันนะคะ
ค่ายนาดาวค่ะต้นหนตันติเวชกุลค่ะ

ลุกขึ้นมาแต่งตัวแต่งหน้าด้วยเหรอ?

เล็บด้วยแต่งหน้าทาเล็บค่ะแล้วก็ใส่กระโปรงออกงาน
โดยบอกว่าเป็นเทรนด์การแต่งตัวที่แบบว่า
แฮปปี้และไม่เดือดร้อนใครเลยค่ะ
คุณผู้ชมสังเกตไหมแฟชั่นแต่ก่อนน่ะญี่ปุ่นน่ะ

ใช่เขากันคงกันคิ้วกีดตรงกีดตากันมาตั้งนานแล้ว
จริงคุณผู้ชมค่ะแฮปปี้อะไรใส่เลยจ้า
ปิดท้ายกันนิดนึงแล้วกันนะคะกับเจ้าพ่อแฟชั่นค่ะ
เจมส์ธีรดลนั่นเองนะคะหรือว่าเจมมี่เจมส์นั่นแหละ

ใช่ที่มีไฟในการแต่งตัวกับแฟชั่นที่แบบเปิดกว้างเสมอ
แม้ช่วงแรกค่ะจะมีคนแบบกังขาอุ้ยสงสัยนะ
อาจจะมีความแบบเอ๊ะยังไงใช่หรือเปล่า

แต่ว่าเจมมี่เจมส์ค่ะก็พิสูจน์แล้วว่า
ผู้ใหญ่ก็สามารถใส่เสื้อผ้ารองเท้าส้นสูง
แล้วก็ถือกระเป๋าของผู้หญิงได้นะคะคุณผู้ชม
แบบดูไม่ขัดตาเลยผู้ชายใส่ได้เหมือนกัน
แล้วก็ล่าสุดค่ะเจมมี่เจมส์นะยังคัมแบ็คค่ะกลับมาสร้างเสียงฮือฮาอีกครั้งเลย
กับการโพสต์ภาพนะขณะสวมเสื้อใส่เอวลอยอวดเอวแบบโอ้โห
เขาใส่อะไรมันก็ดูเป็นแฟชั่นไปหมดจริงนะเจมี่เจมส์ พร้อมเปิดใจค่ะกับบันเทิงไทยรัฐว่า
แฟชั่นยูนิเซ็กเนี่ยไร้ขีดจำกัดทางเพศคือแรงสร้างสรรค์ของคนยุคใหม่นั่นเองนะคะ
ส่วนนุ่มเจมส์นั้นมีเคล็ดลับแต่งตัวแบบยูนิเซ็กอย่างไรให้มันดูดีให้มันดูปัง

ผมรู้สึกว่าแบบเราก็อยากให้มันมีความแบบสนุกอยู่มันมีความทางการอยู่
ก็เลยรู้สึกว่าที่จริงเราก็แต่งแบบเบสจากที่เราชอบ

เพราะอย่างที่บอกว่ามันคือความสุขเราเนาะ
ว่าเราชอบแนวไหนเราชอบอะไรยังไง
คือที่จริงมันไม่ต้องฟิกซ์หรอกนะว่าเราต้องแต่งอย่างนี้

ผมรู้สึกว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าแต่งแล้วมั่นใจนั่นคือถูกแล้ว

เมืองนอกเมืองนอกเขาก็แต่งกันมาตั้งนานแล้วคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้น

นี่ปีสองพันยี่สิบสองแล้วโลกมันเปลี่ยนไป
ก็หมดยุคในการที่อยู่ในกรอบของการจำกัดความนะว่า
ผู้ชายต้องใส่สีฟ้าผู้หญิงสีชมพูผู้ชายใส่กางเกงผู้หญิงใส่กระโปรง
ย้ำนะต้องกาลเทศะนะคะ